คุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูกันต่ออันนี้ไม่ปลอมอันนี้ของจริง

แล้วก็ไม่เคยผ่านการเจรนัยมาก่อนเลยนะคะ
อันนี้ของแท้แน่นอนไม่ได้ปลอมอะไร
เพชรเม็ดใหญ่ที่สุดในโลก
ยังไม่ได้รับการเจรนัยหรือที่เรียกกันว่าเป็นเพชรดิบนะคะ
ถูกพบกว่าร้อยปีที่แล้ว
เพิ่งขุดขึ้นมาจากเมืองในบอสวาน่าเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว

สถาบันประมูลในกรุงลอนดอนเขาประมูลกันเมื่อวานนี้
เพชรเม็ดนี้น้ำหนัก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้า กรัต

เก่าแก่ประมาณ สองพันห้าร้อย ล้านถึง สามพัน ล้านปี
ราคาเนี่ยคาดว่าราคาสูงกว่า เจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท
แต่รายงานข่าวยังไม่ได้บอกค่ะว่าใครประมูลเพชรเม็ดนี้ออกไปนะคะ
คุณเข็มมาสอนเนี่ยฉันว่าต้องเป็นของคุณแล้วล่ะ

ขนาดนั้นเลยเหรอคะ แต่จะบอกว่าสวยนะนี่ขนาดยังไม่ได้ผ่านการเจียระไน

แล้วอายุเท่าไหร่นะ สามพัน ล้านปี
ยังนึกไม่ออกเลยจะเอาไปใส่ตรงไหนดีเป็นสร้อยเป็นอะไรดี

เห็นของที่แบบว่าอายุยาวขนาดนี้แล้วราคาแพง
คือรู้สึกว่าไม่กล้าเอามาเป็นเจ้าของครอบครองเนาะ
เป็นต่างหูเนี่ยไม่ได้แน่เพราะมันน่าจะใหญ่และหนักมาก สวัสดีค่ะ
ต้องนั่งเอียงไปข้างหนึ่ง
เดี๋ยวลองดูแล้วกันถ้าสมมุติว่ามีใครประมูลออกไปได้แล้ว
เขามีการประกาศรายชื่อเดี๋ยวทีมข่าวต่างประเทศหามาให้ดู
เผื่อว่าเขาจะเอาไปไว้ที่ไหนอะไรยังไงแบบนี้นะ

ใครที่มีกำลังทรัพย์ในการประมูลก็เตรียมเอาไว้ได้